ครอบครัวสุขสรรค์กันบ้างดีกว่านะจ๊ะ
เมื่อวานนี้ยกขยงออกงานเลย

น้องพร้อมโตแล้วสองขวบเองอะเธอสองขวบกว่า

ควงภรรยาสุดสวยพาลูกชายสุดหล่อน้องพร้อม

น้องพร้อมก็ยกสูงเลยตามภาพนี้ที่เห็นอันนี้คือน้องอะไร
น้องพลาว ลูกสาวคนเล็ก น้องพลาว น้องพลาวตอนนี้ แปด เดือนแล้ว
นะคะส่วนน้องพร้อมก็เตรียมเข้าโรงเรียนไปเลยจ้ะตอนนี้คุณพ่อเลยต้องขยันเมค
แล้วกันแล้วก็ตั้งใจดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่
เพื่อจะได้ดูแลลูกไปนานจ้า
ใช่โตแล้วเดือนหน้าเข้าโรงเรียนแล้วฮะ เร็วบ้านพราวก็กำลังจะแปดเดือน เร็วมากเร็วมากใช่เราจะไม่แก่กัน

เพื่อที่จะได้อยู่ดูแลคนที่อยู่

นะไปดูอีกบ้านละกันทางด้านดีเจต้นหอมก็พาน้องปกป้อง
วัยสี่ขวบมาออกงานในลุคโอป้า
กัน ปกป้องนี่ยิ่งโตยิ่งโอปป้ายิ่งน่ารัก เกาหลีมาเลย

คุณแม่ต้มหอมก็ให้คะแนนแบบสิบ สิบ สิบ ไปเลยลูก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
แล้วแล้วก็เด็กที่ผ่านยุคโควิดมาจะไม่เอาสังคม
สมมุติถ้าใครเดินผ่านแล้วไปจับตัวเขาอะ
เขาจะตกใจก็กังวลใจมากว่าจะรอดไหม

โอ้โหหลานรัก ความปลื้มของเขาเนาะ
จากในไอจีเขาก็เล่นกันแบบว่าสนิทสนมมาก
ปกป้องรอแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวแม่ก็โตแล้ว
คุณผู้ชมค่ะส่วนที่ดีเจต้นหอมโพสต์รูปคู่คุณยุ้ยคุณทาน
เพราะว่าชื่นชมคุณทันค่ะซึ่งเป็นสามีดีเด่น
ยกเงินให้ภรรยาพี่ยุ้ยเนี่ยหมดเลย แคปชั่น
บอกตรงเธออิจฉานะจ๊ะ
แต่ก็โพสต์หาทำแบบขำเธอบอกนะ
ยืนยันว่าตอนนี้ต้นหอมค่ะโสดมากโสดแบบโสดโสดโสดโสดโสดโสดโสดโสดโสดโสด ก็คือไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมเชอรี่เออนะคะ โสดแบบตะโกนเลยตอนนี้ค่ะเน้นเที่ยวเฮฮากับเพื่อนนะคะแล้วก็แม่ฮายมาอีกแล้วแม่ฮายใช่เออ ค่ะ

ตามสถานที่เที่ยวยาม ค่ำคืนวงเล็บเขามีวงเล็บด้วย บาร์โฮส อืม ยังไงเออวงเล็บ ว่า ค่ะว่า ไม่ให้บอกอะ เขาบอกเอาแต่เขาวงเล็บมาโอ้ย ฉันก็คนซื่อฉันก็อ่านไป เออ รบรบกวน อย่าถ่ายรูปต้นหอม เพราะว่ากลัวอ๋อคือยังไง ถ้าเจอ แล้วให้ไปทักหรือว่ายังไง อ๋อเออ คือ ไม่ใช่เดี๋ยว
แสงแฟลตค่ะไม่ใช่อะไรเลย
เออแล้วตอนสัมภาษณ์ความเฮฮามันเกิดขึ้นนะ
ว่าหนุ่มไบท์นรพัฒน์นะเดินผ่านมา

เสียทรงไปเลยผู้ชายเดินผ่านแล้วแบบอุ๊ย

เอาไปฟังเสียงจ้า

แม่ concentrate ก่อนเร็ว

ถ้าเห็นสถานที่เที่ยวไม่ต้องขอถ่ายรูป

มันแยงตานะแม่เนาะ
แต่ว่ามันเป็นความคิดของผู้หญิงยุคใหม่นะ

ต้นหอมหมูทำมาหากินหางงหาเงินเยอะ